คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงรายกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีงานเผาศพนะคะพิธีชาปนกิจ

ปรากฏว่าคุณเห็นเศษซากปรักหักพังไหม
มันเหมือนระเบิดเหรอหรือว่ามันมีแรงดันอะไร
ปล่องไฟของเมนระเบิดตู้ม
ในงานเผาศพ ใช่แล้วก็จะมีญาติพี่น้องครอบครัวของผู้เสียชีวิต
มายืนไว้อะไรถูกไหมคะ โอ้โห
แล้วคุณผู้ชมคะจริงเนี่ยตอนช่วงเช้า
ข่าวเนี่ยยังออกมาว่าตัวคนที่เป็นสับปะเหร่อเนี่ย
น่าจะได้รับบาดเจ็บมากที่สุด
ล่าสุดถึงขั้นเขาเสียชีวิตแล้วนะคะ
นี่คืออย่างที่เห็นแหละเศษซากประหักพัง
ปล่องไฟของเมนเผาศพร่วงลงมาค่ะ
แตกกระจายอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลย
มันระเบิดค่ะตอนที่มีพิธีเผาศพค่ะ
ในวัดบุญนาที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ก็คาดว่าอาจจะมาจากแก๊สเนี่ยที่ใช้เผาศพมันรั่ว
ตอนนั้นในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรีบเข้าไปปิดวาวนะคะ
แล้วนำเอาถังแก๊สหุงต้ม
แก๊สหุงต้มขนาดใหญ่พอสมควร
ถังเนี่ยบรรจุ สี่สิบแปด กิโลกรัม
แล้วคุณนึกภาพมีทั้งหมดห้าถังคุณคิง

เขาบอกว่าดีนะนี่นี่

ไม่อย่างนั้นระเบิดซ้ำแน่นอน
ผู้ใหญ่บ้านคุณสุรเชษช่างปัดอายุห้าสิบสามปีค่ะ

เมนเผาศพแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ถ้าดิฉันเนี่ยกลับไปย้อนนับดูแล้ว
ตอนนี้ สองห้าหกหก ก็น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
เขาบอกของเดิมเนี่ยใช้ฟืนแล้วก็ถ่านเป็นเชื้อเพลิง
จะมาเปลี่ยนเป็นใช้แก๊สผสมไฟฟ้าได้ประมาณสักหนึ่งปี
เอาจริงครั้งนี้ที่มีการระเบิดนะคุณคิง
เขาบอกว่าเป็นการใช้งานครั้งที่สอง
ครั้งแรกเนี่ยย้อนกลับไปสองเดือนคือการใช้งานครั้งแรก
แล้วปรากฏว่าครั้งนี้กลายเป็นว่ามาระเบิด
มีญาติพี่น้องของคนที่มาร่วมงานศพประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
แล้วเขาก็มายืนไว้อาลัยผู้เสียชีวิตอยู่ห่างจากเมน
ประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น

ตอนนั้นสับปะเหร่อที่ชื่อว่าคุณสมคิดแก้วนวลอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
มีการจุดเทียนสังขรสี่ด้าน
จู่เกิดระเบิดขึ้นมาดังสนั่นตุ้มตาม
ชาวบ้านพากันวิ่งหนีญาติพี่น้องวิ่งหนีกันหมด
หลายคนหกล้มเป็นแผลถลอกตามร่างกายนะคะ

สับปะเหลอเองอยู่ใกล้ที่สุดหนีออกมาไม่ทัน
ก็เลยถูกทั้งเศษอิดเศษปูนร่วงตกใส่ศีรษะ

ตอนแรกมีการเร่งนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าระบบนี้เพิ่งจะทดลองใช้
และเป็นไปได้ว่าสับปะเหลออาจจะไม่ชำนาญ
แต่สาเหตุหลักมันน่าจะมีเรื่องของแก๊สรั่วด้วยค่ะ

ไปผิดพลาดในระบบหรือว่าจะได้บ่ฮู้หรือว่า

สายหัวก็อย่างสักอย่างนะครับ

มีประกายไฟตอนนั้นไปจุดเทียน
เป็นห้องคนตั้งเหนือห้องเขียนสั่งก่อนนี่เนาะ
ที่จุดรอบเมนสีด้านนะ

อย่าให้ ระเบิดขึ้นมา

ขึ้นตามปล่อง ปล่องควัน

เขาอยู่ใกล้ตรงนั้นที่สุดได้รับบาดเจ็บสาหัส

ทีมข่าวของเราบอกว่าสัปเหร่อท่านนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ
พบว่ากระดูกซี่โครงหักไปทิ้มปอดด้วยค่ะ
ทางด้านของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหงาวนะคะคุณชนะนะคะ
นายสามารถชนะบอกแบบนี้ว่าคุยกับเจ้าอาวาสแล้วแล้วก็ผู้นำชุมชน
ก็มีความเห็นตรงกันว่าเดี๋ยวจะลื้อถอนเมลผันศพที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไปตั้งไว้นะคะเพราะว่ามันตั้งอยู่ทางทิศเหนือของวัด
อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมที่จะสร้างเมนอยู่บริเวณนั้น
เรื่องของการประกอบพิธีชาปนกิจศพเนี่ยอาจจะต้องกลับไปใช้ป่าสุสานบ้านหงาวค่ะ
แล้วอย่างที่บอกแล้วค่ะโอ้เหตุการณ์นี้น่าตกใจเสียใจด้วยนะคะ

ท่านเจ้าอาวาสว่า คนโบราณเขาว่า ไม่อยากให้เมนอยู่ทางทิศเหนือของวัดครับ
ที่หมู่สามมันก็มีอยู่แล้วเพราะว่าว่าได้ใช้บริการ หมู่สองหมู่สามหมู่ยี่สิบและหมู่สิบสองครับ
แล้วก็เมนที่วัดบุญนาคในเจ้าอาวาสท่านบอกว่าจะยกเลิก
โดยการรื้อถอนแล้วก็ใช้พื้นที่ใน ทำกิจกรรมอื่นในบริเวณวัดครับ
คุณผู้ชมคะเห็นว่ากองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบด้วยนะคะ
ในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวต้องไปดูสาเหตุของการระเบิดที่แท้จริงค่ะ